ต้องบอกว่าเรื่องราวยังกันในหนัง

เมื่อคืนที่ผ่านมาห้าทุ่มตำรวจที่พัทยาได้รับแจ้งเหตุ
จากนักธุรกิจชาวอินเดียคนหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาถูกลูกชายกับลูกสะพ้ายที่เป็นคนไทยเนี่ย

แล้วลุมทำร้ายเขาจะเอาเขาไปฆ่าทิ้ง
เพื่อจะฮุบธุรกิจร้านอาหารที่เขาเปิดอยู่ที่พัทยา

ก็เลยโทรขอความช่วยเหลือจากเพื่อน
นี่แล้วเพื่อนก็แจ้งตำรวจ
นี่มาถึงเห็นไหมนอนอยู่ข้างทางข้างถนนตรงนี้
นอนร้องไห้สะอึกสะอื้นเลยอะ

หลอกขึ้นรถแล้วจะพาไปฆ่าทิ้ง

โอ้ยใจมันเจ็บอะเนอะ

เขาก็ถึงเพิ่งบอกเล่าเรื่องราวต่าง
ฟังแล้วก็มันน่า ต กใจนะ ગાદર દૂર

ฟุตปาดแถวตรงข้าม
แบงค์กรุงศรีสาขาพัทยากลาง

เมื่อคืนนี้นะครับประมาณห้าทุ่มนะฮะ

สันเจกัวอายุห้าสิบสามปี

นะฮะนี่มีอาการ

มันเจ็บปวดตามร่างกายไปหมด

ตอนนี้ยังหวาดภาวะอยู่เลย

ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล

เนี่ยนี่ฮะ เมื่อคืนนี้โทรมา

ผู้ชายคนหนึ่งไม่มั่นใจเป็นคนไทยด้วยคนอินเดีย

ขึ้นมาจากหน้าร้านอาหารของตัวเอง
ที่ปากซอยเจ็ดถนนพัทยาสายสอง

โดยระหว่างอยู่ในรถเนี่ยถูกทำร้ายตลอดเวลา

เขาบอกว่า ช่วยด้วย
ช่วยด้วยแกะแล้วก็

รู้ว่าเขาอยู่ไหนไงไม่รู้อยู่ไหนตอนพอเขาบอกว่าอยู่ใต้ตรงนี้เขาหลังจากเขาตกรถแล้วอะพี่ก็มา

ก็โทรหาตำรวจเลย
หลังจากนั้นคนเจ็บก็ถูกนำตัว

เพื่อจะสอบปากคำสอบถามข้อมูลต่าง

เรื่องต้นทราบว่าคนก่อเหตุเป็นลูกชาย

มีภรรยาเป็นคนไทยนะครับ

ลักษณะเหมือนกับพาพ่อขึ้นรถ
เพื่อจะพาไปตกลงอะไรบางอย่าง

เราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าทางคดีนะครับ

ของนักธุรกิจชาวอินเดีย
มาที่โรงพักนี่คือลูกชายของเขา

เพื่อให้มาเจรจากลายเกลี่ยมาสอบถามกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ดูท่าทางเขาก็คุยกันไม่รู้เรื่อง
พูดคุยตกลงอะไรกันไม่ได้แน่
นี่เห็นไหมพ่อก็หน้าบึ้งเลยไม่มองลูกเลย
เหมือนกับนี่เบือนหน้าไม่อยากจะคุยกับพ่อ

เมื่อคืนนี้ลูกชาย
กับลูกสะพ้ายที่เป็นคนไทยแล้วก็เพื่อนของลูกอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้ชาย
ค่ะ หลอกพาเขาขึ้นรถ นะ พอขึ้นรถปุ๊บลูกชายนี่ทำร้ายเขาก่อนเลย
แล้วขู่ว่าจะฆ่าเขาให้ตาย โดยพาขึ้นรถไปเนี่ย
เพื่อจะมุ่งหน้าไปภูวิลล่าแห่งหนึ่งคงจะพาไปฆ่าที่นั่นอืม
ท่าทางแบบไม่ได้การแน่ซันเจกัวบอกผมรีบเปิดประตูแล้วก็โดดลงมาจากรถเลย
โอ้โห จากนั้นก็โทรตามเพื่อนชาวอินเดียให้มาช่วย แล้วตำรวจก็มา ค่ะ
ส่วนปมเหตุมันเกิดอะไรขึ้นสันเจบอกว่าลูกชายผมกับลูกสะพ้ายเนี่ย
เขาต้องการฮุบธุรกิจร้านอาหารอินเดียที่ผมเปิดอยู่ที่พัทยาเปิดมาเกือบปีแล้ว อืม
แต่ตอนที่เปิดเนี่ยใช้ชื่อลูกสะพ้าย ลูกสะพ้ายเป็นคนไทย ในการจดทะเบียน ค่ะ
ทีนี้ผ่านปีนึงเนี่ยลูกสะพ้ายเนี่ยโอ้โหเอาย่งเอาญาติเอาใครก็ใครก็ไม่รู้
เข้ามาทำงานในร้าน จนทำให้ร้านเนี่ยขาดทุนตลอดเวลาเลยนะอรัชพร
ซันเจบอกผมก็พยายามเจรจากับลูกสะพ้ายเอางี้ไหมเดี๋ยวให้เงินห้าหมื่น
เธอเอาชื่อออกไป ไม่ต้องมาเป็นแล้วชื่อเจ้าของร้านเจ้าของกิจการอะไรเนี่ย
ลูกสะพ้ายไม่ยอมไม่พอใจ นี่เขาเดินทางมาจากอินเดียนะเนี่ย
เพราะลูกชายเนี่ยเขาอยากจะมาดูธุรกิจกิจการของมันขาดทุนเหลือเกินอะ
แล้วทีนี้เชื่อว่าลูกชายคงจะฟังแต่ลูกสะพ้าย
คงจะเชื่อแต่เมีย นี่เล่าไปเล่ามาร้องไห้นะ เล่าไปน้ำตาไหลไปเลยอะ
บอกเนี่ยลูกชายผมนี่ก็เชื่อแต่เมียจนผมนี่น้อยใจไปหมด
ปกติผมจะมาดูธุรกิจร้านอาหารที่พัทยาเนี่ยปีละสี่ครั้ง
คราวนี้ก็มาอีกนี่ฮะเมื่อคืนนี้เนี่ยมาถึงเนี่ยเจอลูก
ลูกพาพวกมาด้วย แล้วฉุดผมขึ้นรถขู่จะฆ่าผม

ยืนยันว่าจะขอดำเนินคดีกับลูกชายให้ถึงที่สุด
นี่เราก็ให้ล่ามช่วยถามให้
ว่าเอาแล้วความ สัมพันธ์ระหว่างพ่อ ลูกอะเอายังไงอะนะเสร็จแล้ว ก็ล็อกรถเลยแล้วก็เหยียบไปเลย

เรื่องมันจบลงแล้วมันสิ้นสุดแล้วอรัชพร
ขนาดนั้นเลยเหรอคะตัดเหรอ

ผมอยากได้ตามตามกฎหมายนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผม ขอช่วยเหลือจากทุกคน
ผมกระโดดมาได้ก็แปลว่าโชคดีของผมเฉย
แต่จริงผมเมื่อคืนเนี่ยผมโดนฆ่าก็ได้
แต่ผมอยากให้ทางกฎหมายของบ้านเราเนี่ยดูแลให้เขา

พล็อตเรื่องยังกับหนังบอลลีวูด
จริงนะมันแบบอะไรขนาดนี้เนี่ย

วันนี้ตำรวจเขาเรียกฝั่งลูกชายมานี่ฮะ

ฝั่งลูกชายบอกฟังผมหน่อย

ทูซาบอกว่าอย่างนี้ฮะผมไม่เคยทำร้ายพ่อ
เหตุการณ์เมื่อคืนนี้เนี่ยผมขับรถไปรับพ่อที่ร้านอาหารจริง
ถามว่าไปรับพ่อทำไม เพื่อจะพาไปเคลียร์ปัญหาครอบครัว อ่า
ปัญหาอะไรก็แม่ผมที่อยู่ที่อินเดียเนี่ย
ถูกตำรวจจับข้อหาช่อโกง
เพราะพ่อนั่นแหละ ไปกู้เงินแล้วเอาบ้านไปค้ำประกันแล้วไม่ผ่อน
ตำรวจจับแม่อยู่ที่อินเดียเนี่ยข้อหาช่อโกง
พอผมรู้ว่าพ่อมาที่เมืองไทย ผมก็โทรหาพ่อแล้วไปรับพ่อ

ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่พ่อจะมาเมืองไทยเนี่ยรู้ไหม
แม่เจออะไรในกระเป๋าของพ่อ อะไรคะ
ยาไวอากร่า แล้วจับได้ว่าพ่อเนี่ยแอบไปมีผู้หญิงคนอื่นด้วย
ในฐานะเป็นลูกพอรู้ว่าพ่อมาเมืองไทย
เลยตัดสินใจนัดพ่อเพื่อจะให้พ่อเนี่ย
จัดการปัญหาทางครอบครัวทางอินเดียให้เสร็จสับเรียบร้อย
แม่ถูกจับอยู่เนี่ยข้อหาช่อโกงเนี่ย

ไปถึงร้านอาหารเมื่อคืนผมก็เรียกพ่อขึ้นรถ
แล้วก็วีดีโอคอลไปหาแม่ที่อินเดีย
มีเพื่อนของผมไปด้วยแล้วก็แฟนสาวของผมที่เป็นคนไทย
แต่ตอนนั้นระหว่างที่วีดีโอคอลคุยกับแม่
เพื่อจะเคลียร์กันเนี่ยสามคนพ่อแม่ลูกเนี่ย
พ่อก็พยายามใช้โทรศัพท์ของพ่อโทรหาเพื่อนตลอด
เหมือนกับจะบ่ายเบียงไม่ยอมคุยไม่ยอมเคลียร์กับแม่
ว่าจะเอาไงเรื่องเงินเรื่องทองที่อินเดียเนี่ย
ที่บ้านไม่ยอมผ่อนเนี่ยไปกู้แบงค์เอาไว้เนี่ย
แล้วตอนตอนไปถึงถนนตรงจุดเกิดเหตุที่เห็นพ่อนอนอยู่อะ
อยู่ดีพ่อเปิดประตูรถแล้วก็โดดลงไปเลย

ผมก็พยายามดึงแขนพ่อไว้พ่อก็ไม่ยอมฟัง
หลังจากพ่อลงไปแล้วเนี่ยผมยังขับรถย้อนกันกลับมา
เพื่อมาดูพ่อด้วยความเป็นห่วงแต่ตอนนั้นพอมาถึง

เรียกเพื่อนมาแล้ว ซึ่งผลการตรวจร่างกายของ

ไม่มีบาดแผลการถูกทำร้ายอะไรเลย
มีก็แค่อาการปวดหลังเท่านั้น

เขามีเวลาเลยครับเขาเปิดประตูเองลงเอง

ผมเป็นแค่สะพานให้แม่กับเขา
ก็ผมจะก็คือผมอยู่นี่ผมมีธุรกิจที่นี่
แต่เขาอยู่ต้องอยู่กับแม่ที่อินเดีย
ซึ่งตอนนี้เขาก็ไม่โอเคที่อินเดียด้วย

แต่เขามันมันไม่อยากจะจบฟัง
ชาเขายืนยันว่าอย่างนี้ พ่อกับลูกให้การไม่ตรงกัน ท่านผู้ชมรอแป๊บนะอย่าเพิ่งไปไหน หลักฐานที่จะพิสูจน์ได้คือกล้องวงจรปิดเท่านั้น ตำรวจ คนละเรื่องเลยดีกว่าใช้คำนี้อะ อ่าใช่
ได้มาแล้วเดี๋ยวให้ดูแป๊บเดียวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ลูกสะพ้ายเขาก่อน อ่าลูกสะพ้ายนะฮะ อ่าโอเคโอเค
ลูกสะพ้ายของคุณสันเจ

ลูกเชื่อเมียคนไทย
จนจะเอาพ่อไปฆ่าฮุบธุรกิจใช่ไหม นี่ฮะ

อายุสามสิบหกปีหญิงสาวชาวไทย

หาว่าต้องการจะฮุบธุรกิจกิจการ

ก็แค่ช่วยเซ็นสัญญาเป็นผู้เช่าตึก

ในร้านอาหารอินเดียของพ่อสามีเนี่ย

ไม่เคยจ่ายค่าเช่าตึกเลย

ค่าน้ำค่าไฟค่าจ้างคนงานในร้าน

มันก็มาตกที่เธอสิ ถามว่าเอาแล้วแล้วทำไม
ทางพ่อสามีไม่ยอมจ่ายอะ

ฆ่าฮุบธุรกิจไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกหลักฐานก็คือต้องกล้องวงจรปิด
ไปตรงจุดเกิดเหตุเลยนะฮะ นี่ ค่ะ
ที่ลูกชายเขาบอกอยู่ดีพ่อก็เปิดประตูแล้วลงจากรถเลย

ไม่ใช่ว่ากระโดดลงไปแล้วแบบสะบักสบอมนอนกลิ้งอยู่กลางถนนอะไรอย่างนั้นไม่ใช่

นี่เขาก็เดินอยู่ไม่เหมือนแบบถูกเจ็บบาดเจ็บจากการถูกทำร้ายเลย
แต่เดินอีกนิดนึงจะกลางถนนแล้วนะคะอันตรายอันตราย
แล้วระหว่างนี้จะมีโทรศัพท์มือถือที่เหมือนกับเขาก็จะคุยจะโทรหาจะถามหาใคร

นั่งนั่งแล้วนี่แล้วเขาก็นั่งลงกับพื้น
แล้วเพื่อนก็โทรไปแจ้งตำรวจกับกู้ภัยให้มาช่วย

ซึ่งพอตำรวจกับกู้ภัยมาเนี่ยขอย่อจอหน่อย
ก็มาเห็นคุณสันเจเขาที่นอนอยู่กับ

พื้นหน้าอาคารอะ
นี่ไงพอตำรวจกับกู้ภัย พอตำรวจมาปุ๊บก็คือลงไปร้องไห้ ก็เป็นอย่าง
นี้ แล้ววันนี้ถึงมาไล่เรื่องกันก็อย่างที่ลูกชาย
ก็บอกไม่ใช่ พามา

อยู่ในรถเนี่ยวีดีโอคอลคุยกับแม่อยู่
พ่อไม่ยอมคุยอยู่ดีพ่อเปิดประตูลงจากรถเลย

ซึ่งลูกชายเขาบอกเขาย้อนกลับมาดูอีกรอบนึง

นี่จังหวะที่เพื่อนของสันเจเข้ามาแล้วนะฮะ

นี่รถคันนี้ที่ลูกชายมากับลูกสะพ้ายแล้วก็เพื่อน

พ่อขับมาจอดดูพ่อ

ลงมาคุยกัน
อ่าแต่เหมือนกับตกลงกันไม่ได้แล้วตำรวจกับกู้ภัยก็มา

จอดข้างหน้าเลยตอนนี้พ่อกำลัง ซึ่งตอนนี้เพื่อน
เพื่อนชาวอินเดียกับเมียเมียของเพื่อนเขาก็มาแล้วไง

นี่ลูกชายมาลูกชายมา
แล้วเหมือนที่ลูกชายเขาบอกว่าเขาก็เห็นว่าเพื่อนพ่อมาแล้ว

เขาก็เลยเห็นตำรวจกับกู้ภัยก็มาแล้วด้วย

เพราะเห็นว่ามีคนมาช่วยพ่อแล้วนี่พ่อก็โทรตามคนนู้นคนนี้หมดแล้ว

กับกู้ภัยมาถึงลูกชายเขาก็เลยเดินกลับไปขึ้นรถ

แล้วนี่ลูกชายมาเห็นไหม
แล้วทีนี้พอลูกชายเขาไปแล้วอะ แล้วเจ้าหน้าที่มา

อ่า
คุณสันเจเขาก็นอน ไฟแวบมาแล้วเจ้าหน้าที่มาแล้ว แวบแวบแวบมา
ช่วยเหลือจากคุณซันเจ เอานอนแล้วนอนจะนอนแล้วยังไงเอายังไงเอานั่ง นี่แล้วสักพักหนึ่งเขาก็จะนอนไปเลย อ่าแล้ว อ่า
กู้ภัย มา เอ็นแล้ว เอ็นแล้วพี่อุ๋ยเอ็นตัวเอ็นเอายังไงยังไม่นอน อ่าแล้วกู้ภัยมาก็เนี่ยฮะเขาก็นำตัวส่งโรงพยาบาลกัน เออ
เพราะฉะนั้นตำรวจสพเมืองพัทยาก็เลยบอกว่า
สรุปจบนะฮะหนังอินเดียเรื่องนี้

เรื่องในครอบครัวนั่นแหละไม่ได้มีการทำลงทำร้าย
อุ้มเอาไปเพื่อจะไปฆ่าฮุบธุรกิจอะไร ค่ะ
ที่เหลือก็ให้ลูกชายกับคุณสันเจเข้าไปเคลียร์กัน
เพราะว่าภรรยาอยู่ที่อินเดียก็ตอนนี้ก็เดือดร้อนอยู่ นะคะ